เอาล่ะห้องข่าวหัวเขียวของเรา
เริ่มต้นด้วยปฏิบัติการในการค้นหาดาราสาวรายนี้
แตงโมนิดาที่พลัดตกน้ำตกท่าไปเมื่อคืนที่เจ้าพระยานะครับ
เพื่อนในวงการก็มีความเป็นห่วงหลายคนก็ถามนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มตั้งแต่ช่วงสักประมาณ
ของมูลที่ร่วมกระตันยูรายงานออกมา
บอกว่ากู้ภัยกำลังเร่งค้นหาแตงโมนิดา
เพราะว่าพลัดตกน้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามเจ็ด
คือมีรายงานออกมานะฮะว่ามีเรือขับออกมากลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ในเรือมีผู้โดยสารอยู่
และหนึ่งในผู้โดยสารนั้นก็คือดาราสาวชื่อดังแตงโมนิดานั่นเองนะครับ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรามีโอกาสไปคุยกับเพื่อน
หนึ่งในคนที่ไปด้วยกับคุณแตงโมนะคะ
คือให้ข้อมูลบอกว่าสักประมาณสี่ทุ่ม
กับเพื่อนรวมทั้งหมดหกคน
แบ่งเป็นชายสามคนหญิงสามคนค่ะ

พอมาถึงกลางแม่น้ำค่ะช่วงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
อำเภอเมืองนนทบุรี ปรากฏว่าคุณแตงโมใช่ครับ

หงายท้องตกลงจากเรือหายไปกับกระแสน้ำนะคะ
คือตอนนั้นก็ขับเรือวนตามหาตะโกนส่งเสียงเรียก
แต่ไม่พบค่ะสุดท้ายตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำให้มาช่วย
ใช่ฮะแล้วก็ตอนจังหวัดนี้ที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะ
แล้วก็ถามเพื่อนของคุณแตงโม

ฟังเสียงเพื่อนของคุณแตงโมเล่าให้ฟังนะครับ

คือตกตรงกลางแม่น้ำระหว่างตรงนี้กับฝั่งนู้นอะ
กลางเลยค่ะ

นี่คือเพื่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถาม

ณตอนที่ไปถามเนี่ยเพื่อนท่านนี้ก็

ก็ยังสับสนอยู่ในข้อมูลที่เพื่อนได้บอกกับกู้ภัย

ซึ่งถ้าเกิดดูจากเรือดูจากคนที่ลงเรือไปกับคุณแตงโมแล้ว

จากข้อมูลคือคุณแตงโมไปนั่งอยู่ท้ายเรือ

แต่ว่ารอบเรือนั้นมันไม่ค่อยมันไม่ได้มีที่กั้นอะไรนะฮะ
เกิดว่าคลื่นมันซัดหรือว่าเรือมันโงกเงกงวนเงียนอะไรอย่างนี้

แล้วกระแส น้ำค่อน ข้างไหล เชี่ยวแรงด้วยนะ คะและเหตุการณ์มันเกิดก็เกิดขึ้นจริง ถูก
ถูกต้องซึ่งกู้ภัยเองบอกว่าด้านบน
มันจะนิ่งก็ตามแต่ด้านล่างน้ำค่อนข้างแรงแล้วก็เชี่ยวเหมือนกัน

ถูกต้องหลังเกิดเหตุนะฮะทางด้านของเทศบาลนครนนทบุรี
ก็มีการนำเรือแล้วก็ชุดประดาน้ำของร่วมกับตันยูกว่ายี่สิบคน
ลงไปงมค้นหาก็ยังไม่เจอ
แล้วก็มีคุณบีมสรรยูด้วย
ก็เป็นเพื่อนที่ร่วมวงขับเจสสกีเนี่ย

ใช้เวลากันเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เจอร่างของคุณโม
ซึ่งก็ยังมีความหวังว่าคุณแตงโมจะปลอดภัย
เพราะว่าจุดที่จมเองค่อนข้างลึกและเป็นร่องน้ำลึก

พี่ชายกับแม่ลงพื้นที่ไปแล้ว
นะฮะก็ไปติดตามภารกิจในการค้นหาคุณแตงโม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พบคุณแตงโมนะ
ผมเห็นล่าสุดในช่วงตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้ามืดเนี่ยนะฮะ
คุณเปิ้ลนาคอนนะก็นำทีมเจสสกีอะไรเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วยเหมือนกัน

แฮชแท็กแตงโมขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
คนให้ความสนใจมากส่งกำลังใจไปให้ทีมปฏิบัติงาน
แล้วก็ส่งกำลังใจให้หาคุณแตงโมได้
แต่ย้ำว่าในโซเชียลคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อทุกข่าว
ที่มีการทวิตไปเพราะก่อนนั้นมันมีข่าวแบบข่าว
เป็นเท็จว่ามีคนไปเจอผู้หญิงคนนึง
ตัวเปียกไปยืนบนสะพานพระรามเจ็ดจะเป็นคุณแตงโมหรือเปล่า

ไม่ใช่และยังไม่ได้เจอคุณแตงโมนะตอนนี้นะ
อุปสรรคนอกจากกระแสน้ำนอกจากความมืดแล้ว
เพราะว่าตอนนี้มีการแชร์ต่อข้อมูลที่อาจจะไม่ใช่ความจริง
เพราะถ้าเกิดว่าไปแชร์ว่าเจอแล้วเนี่ย
จะส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยงงงงใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นอย่าแชร์อะไรที่ที่อาจจะไม่ได้เช็คข้อมูลนะคะ

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูปฏิบัติการในการค้นหาคุณแตงโมดีกว่า

เพราะว่าทีมข่าวของเราก็เกาะติดอยู่
ในการปฏิบัติการค้นหาคุณแตงโมนะครับ
คุณแจ๊กกะรีนบอกกสายบันเทิงของเรา

ติดตามจากคุณแจ๊กกะรีนสวัสดีคุณแจ๊กกะรีนนะฮะ

สำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตอนนี้คุณผู้ชม
ผ่านมาแล้วแปดชั่วโมงอย่างที่เห็นด้านหลังนี่แหละค่ะ
ทีมกู้ภัยและอาสาสมัครนะคะนักดำน้ำด้วย
ยังไม่ยุติภารกิจในการตามหาตัวของแตงโมนิดา
ซึ่งหล่นลงแม่น้ำเจ้าพญาในจุดนี้นะคะ
เดตล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะ

ก็มีทีมมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ

สลับสับเปลี่ยนนะคะหลายทีมเลยค่ะคุณผู้ชม
มาช่วยตามหาตัวนะคะแตงโมนิดา

ก็เหมือนทีมจะยุติภารกิจในการค้นหาแล้วนะคะ

แต่ว่าล่าสุดค่ะทีมกู้ภัยขอลุยช่วยต่อค่ะ
โดยเรียกกำลังเสริมเจ้าหน้าที่มาอีกสามสิบคนด้วยกันค่ะ
คือจะลุยช่วยเนี่ยค่ะดำน้ำในจุดนี้ค่ะ
ยาวจนถึงพรุ่งนี้เช้ากันเลยทีเดียวค่ะ
โดยทุกคนก็ยังมีหวังนะคะว่าจะเจอตัวของดาราสาวแตงโมนิดา
ทางด้านคนบันเทิงนะคะอย่างพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ
พอทราบข่าวจากภรรยาคุณจูนเนี่ยค่ะ
ก็รีบขับรถมาเลยค่ะมาพร้อมกับทีมเจสสกีของตัวเองนี่แหละค่ะ
โดยทันทีที่มาถึงจุดนี้นะคะ
เปิ้ลก็ขับเจสสกีค่ะ
วนรอบจุดที่แตงโมพัดตกหลายสิบรอบด้วยกัน
คือพี่เปิ้ลเนี่ยขับวนรอบนี้คุณผู้ชมเป็นเวลากว่าสองชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เอาไฟส่องสอดส่องตามที่ต่างค่ะ
ว่าอยู่ใต้โป๊ะหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่ริมตลิ่งหรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดสองชั่วโมงค่ะที่พี่เปิ้ลตามหา
ก็ยังไม่เจอตัวแตงโมนิดาค่ะ
ซึ่งพี่เปิ้ลเองนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่า
อุปสรรคสำคัญที่สุดนะคะคือจุดที่แตงโมตกเนี่ย

แล้วระยะเวลาตั้งแต่ที่หายไปคือตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ
จนถึงตอนนี้จนถึงตอนที่เรียกคนมาช่วยเนี่ย

หลายคนหวั่นใจนะคะว่าจะไม่เจอตัวเธอ
อย่างไรก็ตามแต่นะคะทุกคนก็บอกว่า
ไม่เป็นไรเราจะช่วยค่ะเราจะช่วยเราจะตามหาแตงโม
พรุ่งนี้ก็คงจะได้ยินข่าวดีแล้วก็ยังพอมีหวังแน่นอน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่เปิ้ลนาคอนกันหน่อยค่ะ
ช่วงจังหวะสี่ทุ่มน้ำมันจะลงพอดี
มันจะออกทะเลพอดีอ่าแล้วพอสักเที่ยง
มันจะกลับไปนู่นตีหนึ่งแล้วตอนนี้มันกลับมานิ่งแล้วแต่ข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้นักประดาน้ำอยู่ข้างล่างบอก วนแบบวนข้างล่างแรงข้างล่างแรงอยู่ใช่
ภาวนาว่าเขา เขาอาจจะได้รับการช่วยเหลือ
แล้วก็เพลียแล้วก็หลับไปแล้ว
เลยไม่ได้ติดต่อเพื่อนฝูงหรืออะไรยังไง
ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะฮะภาวนาให้เป็นอย่างนั้น
และคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่แบบบีบหัวใจนักข่าว
บีบหัวใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างมากเลยค่ะ
เมื่อคุณแม่พนิดาของแตงโมเนี่ยค่ะ
นดูข่าวลูกสาวอยู่กับบ้านไม่ได้ค่ะ
คือคุณแม่บอกว่าช่วงสี่ทุ่มเหมือนเกิดเหตุอะไรไม่รู้
แม่แบบหัวใจเต้นแรงมากค่ะ
พอรู้ข่าวตกใจมากค่ะนั่งอยู่กับบ้านคือทนไม่ไหวจริงค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วค่ะต้องขับรถมารอถึงที่ท่าน้ำค่ะ

แล้วต้องบอกว่าพอคุณแม่มาเจอแบบบรรยากาศ
คุณแม่น้ำตาปริ่มเลยคุณผู้ชมอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
คุณแม่บอกแม่แทบใจจะขาดค่ะ
โผล่กอดพี่ชายแตงโมครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ
แม่บอกนะคะว่ามีรางสังหรณ์หลายอย่าง
ที่แตงโมจะหายตัวไปแบบนี้ค่ะ

งโมก็คือจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยทุกคืนเลย

หรือว่าจะเป็นการไปเยี่ยมคุณป้าญาตินะคะ

ที่แตงโมลงรูปล่าสุดนี่แหละค่ะ
คือแตงโมบอกว่าคือคุณแม่บอกว่า
แตงโมไม่ได้เจอญาติคนนี้นานมาแล้วค่ะ
อย่างไรก็ตามแต่นะคะคุณแม่บอกว่า

ท้ายที่สุดนะคะคุณแม่พูดด้วยเสียงสั่นเคลือน้ำตาคลอเลยนะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าแตงโมยังไงเธอก็ต้องกลับมาหาแม่
อย่าทิ้งแม่ไปนะคะเราไปฟังเสียงของคุณแม่พนิดากันหน่อยค่ะ
มีข่าวว่ามีผู้หญิง ชุดขาว ตัวเปียกน้ำ
แล้วก็เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาจากน้ำค่ะ สองครั้ง

ใดที่เรายังไม่เจอผมว่าน้องโมต้องปลอดภัยครับ
จนกว่าเราจะเจอคุณผู้ชมคะและในช่วงเวลาตีสี่กว่าค่ะ
หลังจากที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์เสร็จนะคะ
มันมีเรื่องที่สร้างความงุนงงให้กับนักข่าวอย่างมากค่ะ

แล้วก็บอกว่าให้คุณแม่ไปที่รถตู้
บอกด้วยนะคะว่าจะพาไปเจอกลุ่มเพื่อนของแตงโมค่ะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็เดินตามไปเนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่งก่อนจะขึ้นรถแม่เหมือนแม่ไม่ยอมขึ้นนะคะ
ผู้หญิงคนนั้นนะคะเลยยื่นโทรศัพท์ปริศนาให้

ที่แม่จะบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่า

เพื่อที่จะเจอแตงโมเป็นคนแรกด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามแต่นะคะเราก็ต้องตามติดกันต่อไปนะคะว่าตอนท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณแม่เนี่ย
จะได้เจอกับแตงโมจริงหรือเปล่าเพราะว่าแจ๊กกะลีนเองนะคะที่มารออยู่ที่เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ห้าทุ่มอะค่ะจนถึงตอนนี้คือเราก็ยังมีความหวังนะคะแม้จะง่วงแม้จะท้อ
เราก็จะสู้ต่อไปค่ะส่วนภารกิจที่เห็นด้านหลังเนี่ยค่ะในการที่จะตามหาตัวของแตงโมนิดานะคะ
ก็เท่าที่สอบถามมาทีมงานทั้งหมดนะคะก็จะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือต่อไป
และพรุ่งนี้เช้านะคะในช่วงเช้าเนี่ยค่ะก็จะมีทีมมาเสริมอีกมากมายเลยนะคะ
ก็แฟนไทยรัฐทีวีรวมไปถึงแฟนของดาราสาวแตงโมนิดานะคะก็ส่งกำลังใจผ่านจอของเราได้นะคะ
แล้วเกาะติดไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันนะคะเรามีรายงานสดมานำเสนอความคืบหน้าตลอดค่ะ
สุธิเกียจถ่ายภาพแจ๊กกะลีนรายงาน
ขอบคุณนะฮะก็คุณแจ๊กกะรีนกับทีมรายงานสดมาจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะฮะ
มีข้อมูลในเรื่องของคุณแม่ของคุณแตงโมนะก็คือคุณแม่พนิดานะครับ
คุณแม่พนิดามีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนของคุณแตงโมที่ไปด้วยกัน
รวมถึงเห็นว่ามีผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมไปด้วย

อ้าวเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการหายไปไหน

คือคุณแม่บอกแบบนี้ครับคุณแม่ได้พยายามติดต่อผู้จัดการแต่ก็โทรไม่ติดนะฮะ
แล้วก็แปลกมากที่ผู้จัดการที่ไปด้วยกันนะฮะแต่ไม่ติดต่อคุณแม่เลย

จนถึงตอนที่คุณแม่รู้ข่าว
คุณแม่บอกรู้ข่าวมาจากที่อื่นด้วยซ้ำ
ทำไมไม่รู้ข่าวจากเพื่อนไม่รู้ข่าวจากผู้จัดการเลยนะครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเรือที่นั่งมาแล้วก็หนีไปด้วย
คุณแม่บอกแบบนี้ตามตัวไม่ได้
รวมทั้งเจ้าของเรือเพื่อนที่ใกล้ชิดแตงโมไม่มีใครบอกเลย
แม่บอกว่าสันนิษฐานไม่ถูกเลยฮะ
แตงโมหรือว่าลูกสาวจะตกน้ำพลัดตกหรืออะไร

ค่ะทีนี้มีข้อมูลจากคุณเปิ้ลนาคอนนะคะ
คุณผู้ชมคุณเปิ้ลนาคอนให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะคะบอกว่า
คือตอนที่คุณแตงโมตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเธอสวมใส่เสื้อชูชีพนะคะ

อันนี้จากเพื่อนบอกนะอันนี้จากปากคุณเปิ้ลนะคะ
คุณเปิ้ลก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าสวมใส่เสื้อชูชีพ
ในฐานะคนที่ขับเจสสกีเนี่ย คือถ้าเกิดว่าสวมเสื้อชูชี เสื้อชูชีพเนี่ยนะคะ
ก็ โอกาสรอดสูงมาก
น่าจะไปขึ้นฝั่งจุดใดจุดหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เฟียอาจจะหลับไปรอให้เขาติดต่อมาหรือเปล่า
ส่วนอีกหนึ่งกรณีเมื่อกี้พูดถึงคุณแม่อีกนิดหนึ่ง
ตอนที่คุณแจ๊กกะรีนรายงานว่าคุณแม่ได้รับสายโทรศัพท์
ปลายสายพูดว่าเดี๋ยวจะพาไปหาแตงโม
คือคุณแม่ก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันนะครับ
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าปลายสายเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของแตงโม
แม่คุยกับปลายสายแบบนี้บอกว่าทำไมไม่ติดต่อคุณแม่มา
คุณแม่รู้จากคนอื่นทั้งนั้นเลยอยู่ที่ไหนล่ะคะ
อีกไกลไหมคะแม่จะเดินไปได้ไหมคะถ้าบอกว่าจะไปเจอเนี่ยนะครับ
ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นเพื่ออะไรและต้องการให้คุณแม่ไปทำไม
ค่ะ นี่คุณแม่บอกแบบนี้นะครับจากนั้นคุณแม่ของแตงโมเนี่ยก็เปิดเผยหลังคุยโทรศัพท์เสร็จบอกว่า
ยังไม่เจอแตงโมแต่เพื่อนบอกให้ไปรอส่วนผู้จัดการเองที่หายไปเนี่ย
ผู้จัดการตอนนี้ไปแจ้งความ ไปแจ้งความว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างกับแตงโมนั่นเองนะฮะ
ส่วนคนในโลกโซเชียลโดยเฉพาะดารานะคุณ
ดาราให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจผ่านโซเชียลต่างนานามากมายเลย
ถ้านับเวลาเหตุการณ์ที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือในแม่น้ำ
ตอนสี่ทุ่มสี่สิบจนถึงตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบกว่านับเวลาได้ประมาณเจ็ดชั่วโมง
เราจะรายงานบรรยากาศสดให้ได้ชมกันตลอดทั้งรายการแล้วก็ตลอดทั้งวัน
จนกว่าจะเจอคุณแตงโมในวันนี้ นะครับ ใช่ครับ